ทีนี้ใครที่อยากจะทำหมูปิ้งทานเองเราไปเช็คราคาอาหารในตลาดกันหน่อยดีกว่าค่ะ
มาดูราคาเนื้อสัตว์กันก่อนวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ราคาหมูเนื้อแดงวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองจ้าทีนี้ไปเช็คราคาของผักกันบ้างดีกว่าค่ะ
วันนี้นะคะกะหล่ำปลีเขียว สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ใบกระเพรานะคะหกสิบบาทต่อกิโลกรัมโหระพาก็หกสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ส่วนกระเทียมไทยแกะกลีบวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ